ดูเรื่องเล่าจากเรือนจำนะครับ
คุณสรยุทธ์สุทัศนจินดานะครับ
เตรียมเรียนทำปลาท้องโกฝึกอาชีพ

ในวงการข่าวที่หลายคนนั้นยังคงคิดถึงเสมอ
สำหรับคุณสรยุทธ์หรือพี่ยุทธ์เนี่ยนะครับ
ในเวลานี้นะครับต้องอยู่ในเรือนจำ
หลังจากที่ถูกศาลฎีกานั้นตัดสินให้จำคุกในคดีบริษัทไร่ส้มจำกัดเวลา หก ปี ยี่สิบสี่ เดือน
ล่าสุดนะครับแอดมินเพจของคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดา
ได้โพสต์โพสต์ภาพปลาท้องโกในไอจี

ระบุบอกว่าวันก่อนแอดมินเนี่ยมีโอกาสไปเยี่ยมพี่ยุทธ์
พี่ยุทธ์เล่าว่ากำลังเรียนทำปลาท้องโก
ซึ่งเป็นโครงการฝึกอาชีพของกองงานปาท่องโก๋

ไปดูเขาทำแล้วชอบบอกอยากจะเรียนบ้าง
นี่นะฮะก็น่ารักดีเนาะเนี่ยนะฮะ
แอดมินฟังแล้วเข้าใจเลยเพราะรู้ว่าชอบจริง
ขนาดในไตเติ้ลรายการเนี่ยนะฮะเรื่องเล่าเช้านี้เนี่ย
ภาพบังคับที่พี่ยุทธ์สั่งว่าต้องมีก็คือ

โดยให้เหตุผลว่ามันเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของการเริ่มชีวิตในทุกเช้าของคนทั่วไป
แล้วอาหารเช้าตอนทำรายการก็ต้องมีปลาท้องโกกินทุกเช้า
จนตอนหลังทีมงานต้องคอยสกัดไม่ให้แม่บ้านนั้นซื้อมานะฮะ

ถ้าเรียนแล้วเนี่ยทำออกมาอร่อยอาจจะทำขาย
ในการทำปลาต้องโกบอกมาทางนี้หน่อย
พี่ยุทธ์สงสัยด้วยว่าในสูตรของปลาท่องโก

ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใส่
เพราะบางเจ้านั้นมีกลิ่นเหม็นแต่บางเจ้าเนี่ยไม่มีกลิ่น

ทำไมต้องใส่แอมโมเนียให้กรอบให้ฟูให้อะไร

เหมือนมันอยู่ในมันอยู่ในการหมักแป้งหรือเปล่าใช่ไหมแต่บาง

แต่ว่าของร้านคานมอร่อย มาก อืม
เราจะรอกินปลาท่องโกของพี่ยุทธ์ครับ